คุณผู้ชมครับแน่นอนนะครับวันนี้ใครได้หยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาเจอที่หน้าหนึ่งครับ
พาดหัวใหญ่ต้องขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันก่อนนะครับวันนี้พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งคุณผู้ชมครับ
เป็นเรื่องที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเป็นชีวิตจริงที่เกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
ใครจะคิดนะครับว่าชีวิตของสองแม่ลูกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่พาดหัวหน้าหนึ่งแบบนี้
ชีวิตนั้นเคยรันทศมาก่อนคุณผู้ชมถึงขั้นกับต้องไปขอข้าวจากโบสถ์มาทานเพื่อประทังชีวิต
แต่ว่าวันนี้ชีวิตทั้งสองคนพลิกผันแล้วครับกลายเป็นมหาเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ผมอยู่กับทั้งสองคนที่ผมพูดถึงนะครับมารายการของเราสดๆวันนี้กับไทยรัฐนิวส์โชว์ครับ
ต้องขอต้อนรับคุณเอริกาจัสมินบอนวินกิฟสันและคุณประคองกิฟสันทั้งสองท่านสวัสดีครับ

เคยคิดไหมครับว่าวันหนึ่งชีวิตหนึ่งต้องมาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างเช่นวันนี้ครับ
จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะขึ้นแบบนี้ค่ะ ครับ

ก็ไม่คิดว่าจะได้มาลงข่าวได้ขนาดนี้อะไรอย่างนี้
พอลงหน้าหนึ่งไปแล้วชีวิตวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ

เยอะเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ

ก็เหมือนกันเพื่อนๆก็แท็กมาอะไรอย่างเงี้ย

พอเห็นรูปก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คแท็กไปให้นะฮะ
ขอถามวินาทีแรกก่อนที่เราได้รู้ว่าเราได้รับมรดก
วินาทีนั้นจัสมินรู้สึกยังไงบ้าง?
ก็รู้สึกว่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อก็ยังคิดถึงเราว่าเขาก็ยังให้สมบัติให้เราอยู่แล้วด้วยค่ะ

ก็ดีใจแต่ว่าไม่ค่อยตื่นเต้นมากค่ะ

ย้อนถามคุณแม่นิดนึงความเป็นมาเป็นไปของคุณแม่เป็นคนที่ไหนไปเจอกับสามีได้อย่างไรครับ
บ้านเกิดจริงๆอะสุพรรณบุรี อ่าเดิมบางนางบวชแต่ก็มาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ รุ่นรุ่นละเล็กๆอยู่กับคุณป้าที่สามแยกท่าพระ ก็เรียนทำผมมาตลอด อืม ครับอืม

ก็มาเจอคุณพ่อก็เรื่องทำผม

ตอนไปเจอกันไปพบรักกันยังไงครับเนี่ย?
ก็ยังไงดีอะเขามากับเพื่อนเนาะ ครับ
ก็เจอกันก็จริงๆก็ไม่ได้คิดอะไรมากหรอกตอนแรก อะ
ชอบก็ชอบว่าแบบไงเราบอกไม่ถูก

ใช่เขามาขอแต่งงานใช่

ก็พอจดทะเบียนเสร็จเขาก็บินกลับ ครับ

ครับ คุณคุณแม่ทราบแบ็คกราวประวัติชีวิตครอบครัวของของสามีมาก่อนหน้านี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ ตอนแรกที่แต่งไปไม่รู้เลย
เราไม่รู้ว่ามีบ้านไหมมีอะไรไหมไม่รู้จริง

ก็เจเจเป็นคนที่ไม่จุกจิกเรื่องนี้สักเท่าไหร่

ไปก็ไปถึงนู่นก็

ก็เรื่องสมบัติเนี่ยเราจะไม่เข้าไปยุ่ง
ซึ่งก็ไม่ได้เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นโอ้โหร่ำรวยขนาดไหน
เพราะว่าอเมริกันเนี่ยจะไม่ยุ่งกัน ครับ
ทีนี้พอมาถึงจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญ

ชีวิตนะวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างเห็นบอกว่าโอ้โหลำบากเหลือเกิน

ลำบากครั้งแรกเนี่ยเราก็

ครั้งแรกก็ก่อนที่จะไปขอ
เงินส่วนมากจะได้เงินอ่า

แต่ว่าบ้านมีอยู่แล้วแต่เรื่องเงินเนี่ยไม่มีแน่ ครับ
ครับ อ่าก็เริ่มตั้งแต่นั้นก็สักอาทิตย์เกือบเกือบสองอาทิตย์
ก็เริ่มหางานทำเองแล้วเริ่มต้องสปีกเอง
โน่นนี่อะไรอย่างนี้ก็ไม่โทรกลับไปหาแม่แฟนว่าขอเงินอะไรอย่างนี้

คนอเมริกันเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยยุ่งกัน

ใช่เพราะพ่อเขาเนี่ยเป็นคน เหมือนคนอังกฤษผู้ดีอะ ครับ
ก็จะไม่ค่อย ยุ่งกันเท่าไหร่ นานๆจะโทรกันที ครับ
เราก็ไม่อยากยุ่งกับเขาล่ะ เพราะว่าเขาตอนหลัง อืมอืม
พอประมาณสักเดือนนึงเขาก็ส่งเงินให้เหมือนกัน
ครั้งแรกก้อนแรกมาก้อนเดียวสุดท้าย

ตามข่าวที่ออกมาเห็นบอกว่าวันที่คุณแม่ต้องสูญเสียสามีไป

คำถามคือทำไมถึงมีเงินแค่นั้น
ทางด้านสามีได้มีการทิ้งเงินเอาไว้ให้หรือเปล่า
ระหว่างที่มีการคบกันหรือว่าห่าง
ช่วงพ่อเขาเจ็บในสามปีเนี่ยใช้เงินเยอะมาก

ใช่ใช้เงินไปประมาณล้านดอลลาร์ ครับ

ใช่แล้วก็แม่แฟนก็ยังไม่ได้ส่งเงินให้อะไรอย่างนี้

ก็เริ่มไม่มีตังค์เลยแหละหมดเกลี้ยงเลยวัน
วันที่เขาเสียก็แทบจะไม่มีเงินเผาศพว่างั้นเถอะ
เตือนก็ตอนหลังแม่ก็ส่งมาให้ อ่า
ส่งมาให้เผาศพเสร็จเราก็ตัดสินใจว่า

ต้องพึ่งตัวเองก่อน แล้วก็สู้ตัวเองเรื่อยมา

ก็หนู หนูจริงๆคิดว่าก็ไม่ลำบากมากขนาดนั้น
ก็คิดว่าสนุกยังอยู่ได้สนุกช่วยแม่ทำธุรกิจด้วยกับแม่
พ่อแม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษมาก
แต่เราต้องออกจากที่เรียนมาทำงานกับแม่

แล้วคิดว่าจะเข้ามหาลัยต่อ
แต่ว่าหนูคิดว่าจะพักเบรกปีหนึ่งก่อน

ระยะเวลานานแค่ไหนระหว่างที่ต้องสูญเสียคุณพ่อ
แล้วมาถึงวันที่มีคนติดต่อมาว่า
เนี่ยคุณได้รับมรดกเป็นพันล้านขนาดนี้
ก็ตอนหนู สิบห้า ใช่ค่ะ ครับ
ก็มีจดหมายเข้ามา บ้าน อืม
บอกว่าคุณย่าเสียแล้วก็ได้มรดกมาเนี่ยค่ะ
ก็คิดว่าคุณย่าแล้วก็คุณพ่อก็ยังคิดถึงเรา
ยังให้เรายังมีจิตใจให้เราอยู่แล้วด้วยค่ะ ครับ
คิดไหมว่าชีวิตวันหนึ่งจากที่เราโอ้โหต้องระบาดช่วยคุณแม่เนอะ
แต่ที่ได้รับมานี่มันมหาศาลมาก

ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เยอะขนาดนั้นด้วยค่ะ ครับ

แล้วหลังจากวันนั้นที่ได้มาชีวิตที่มันเปลี่ยนไป
เราวางแผนกับคุณแม่ไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็ที่รับได้ขนาดนั้นเราก็ยังทำงานอยู่ละอยู่ดี
ก็ทำงานร้านอาหารอยู่แล้วด้วยค่ะ
ก็ยังทำก็ไม่ได้พึ่งนั้นอยู่แล้ว
เราก็ยังทำนานอยู่เหมือนเดิม

ทำไมถึงไม่ชีวิตต้องเปลี่ยนแบบพลิกไปเลยดีไหม?
ก็เราก็ชอบที่เรามีอยู่แล้ว

เยอะแยะขนาดนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเรา

เราก็อยู่สบายชิลอยู่แล้วด้วยค่ะครับ

ก็ ยังเหมือนเดิมอยู่

ต้องกลับไปที่กาญจนบุรีด้วยใช่ไหมครับ

ก็จริงกาญจนบุรีนี้ก็เป็นที่ของยาย
เผอิญว่ามีน้ำแร่
เจอน้ำแร่แล้วคิดว่าจะทำโรงน้ำแร่ น้ำดื่ม ค่ะ ครับ ครับ ครับ

ที่กาญจนบุรีใช่ไหมฮะ อันนั้นเป็นของยาย

แต่ว่าก็ซื้อใหม่อยู่สองแปลง
แต่ว่าขุดไปขุดมามันไปเจอน้ำแร่ขึ้นมา

จริงแล้ววันนั้นจะขุดไว้ใช้เอง
เพลินก็คนรู้จักบอกว่า ลองเอามาตรวจดูไหม

ขุ่นมาก แต่ประมาณสักสิบนาทีเนี่ยน้ำมันใสมาก ครับ
ก็เลยพูดกันเสร็จแล้วก็บอกลองก็เลยเอามาลองตรวจ

ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่นี้ก็เลยปรึกษาลูกว่าก็อยากมาทำธุรกิจเมืองไทย
ใจของตัวเองก็อยากจะมาทำอะไรที่เมืองไทยมั่งอะไรอย่างนี้
ก็พอมีเงินหน่อยก็ลูกสาวพออายุ๒๐
แม่หนูอยากทำธุรกิจ ก็ได้ อืม ครับ
แต่นี่ทำเมืองนอกเนี่ยเรามีอยู่แล้ว ลองมาทำเมืองไทยดู
ก็อยากจะทำอะไรสิ่งดีให้กับคนไทย

เป็นแม่บุญธรรมให้กับคนในประเทศไทยรวมทั้งต่างประเทศ
เยอะมากทีเดียวรวมทั้งคุณแมงปอชนทิชาด้วย ใช่
ทำไมครับคุณแม่ครับ ก็ทุกคนรักแม่เนาะก็เรียกแม่
ไปไหนก็แม่แม่ใครถามก็บอกว่าใครเหรออ๋อแม่บุญธรรม
เราก็ดีใจเนอะทุกคนลูกก็รักเราเหมือนแม่จริง

เมืองไทยก็มีหลายคนค่ะ นะฮะ
เงินทั้งหมดทั้งมวลวิธีการจ่ายเงินที่เราต้องรับมา
เขาให้เป็นก้อนเดียวตุ้มเดียวหรือว่าแบบทยอย

ก็มาทยอยทยอยตลอดอยู่แล้วค่ะ

วางแผนก็ต้องกลับมาเมืองไทยแล้วต้องทำธุรกิจแล้ว

ก็จริงๆ หนูตอนนี้อยู่ปีที่ สาม ในมหาลัย
แต่ว่าก็หยุดก่อนมาเมืองไทยทำธุรกิจกับแม่ตัวนี้ค่ะ
ครับเห็นวันนี้มีการเดินสายไปทำบงทำบุญหลายที่เหมือนกัน

ก็ไม่รู้จำได้ไม่ได้เปล่า
แล้วเราโฟกัส on ทำบุญตรงนั้นดีกว่า
ถ้าวันนี้คุณพ่อรับรู้อยู่อยากจะบอกท่านยังไงครับ
ก็ว่าอยากบอกเขาว่าเรารักเขาเหมือนเดิม
เราก็อยากให้เขามีความสุขที่

เราก็ยังนึกถึงเขาเสมอไปเหมือนกันด้วยค่ะ

กลับมาเมืองไทยก็คิดว่าจะทำอะไรสิ่งดีให้กับเมืองไทย
สิ่งที่แบบอะไรก็แล้วแต่ที่พ่อจะทำได้
ก็แม่ก็เริ่มมาทำบุญตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ครับ
จนปัจจุบันนี้ก็คิดว่าก็จะเริ่มเข้าวัดได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เพราะว่ามันก็เริ่มดีขึ้นนิดนึง อย่างเงี้ย อืม อืม ครับ

เพราะว่าคุณแม่ก็ดูแลเรามาเคียงคู่กันมาหลายปี

แม่ก็เสียสละให้หนูมานานแล้ว
แล้วหนูก็อยากตอบแทนให้แม่ว่าให้แม่กลับมาเมืองไทยด้วย
ทำธุรกิจด้วยแล้วก็หนูก็รักแม่ มากอยู่แล้ว

คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพความประทับใจเป็นชีวิตของแม่ลูกสองท่านนี้นะครับ

อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะว่าแต่ก่อนก็ลำบากพอสมควร
แต่วันนี้ชีวิตเปลี่ยนนะฮะแต่ว่าก็ยังคงดำเนินชีวิตเหมือนเดิม

แต่ว่ายังคงดำเนินชีวิตตามแบบวิถีที่ควรจะเป็นเหมือนเดิม

ยังไงผมต้องยินดีกับทั้งสองท่านด้วย
และขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังจากนี้ไป
ขอให้มีความสุขกับการที่กลับมาที่เมืองไทย
นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ
ต้องขอขอบพระคุณคุณเอริกาจัสมินบอลวินกิฟสันครับ
แล้วก็คุณประคองกิฟสันที่มาร่วมรายการ